น้อมแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเด
ไทยรัฐจัดทำหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษ
เนื่องในวาระ หนึ่งร้อย วันแห่งความอาลัย
ในวันที่ ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช
บันทึกประวัติศาสตร์ในรูปแบบแสงสีเสียงและสื่อผสม

สำหรับรับชมภาพและวิดีโอเพิ่มเติม
ติดตามพร้อมกันที่แผงหนังสือทั่วประเทศ
และดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้แล้ววันนี้